ให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการรับสมัครสสเขต ของด้านในเนี่ยนะคะครับ
ที่อาคารกีฬาเวทสองบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง
จับสลากแล้วได้เบอร์แล้วเป็นยังไง
แล้วหลังจากได้เบอร์แล้วเนี่ยออกไปปั๊บ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณทัศนัยโคตรทอง
รายงานมาจากอาคารกีฬาเวทสองเชิญค่ะคุณทัศนัย
คุณพีรวัตรคุณอริยาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้บรรยากาศในอาคารกีฬาเวทสองแห่งนี้
ต้องบอกว่าคนซาไปแล้วนะครับ

อย่างสิ้นเชิงตอนแปดโมงครึ่งคนเยอะมาก

แต่ว่าบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผม
ทั้งสามสิบสามเขตในการรับสมัครกันอยู่

สมัครติดปัญหาเรื่องของเอกสารไม่ครบ

แล้วก็ยังไม่สามารถดำเนินการในการจับหมายเลขได้

ส่วนก็มีบางคนด้วยเพิ่งจะมารับสมัคร

จนถึงวันที่เจ็ดเมษายนนี้ครับ

ในการเข้าดาวน์เข้าสู่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เมื่อเช้านี้ครับตอนเวลาสักประมาณแปดนาฬิกายี่สิบเก้า
ทีคุณผู้ชมก็มีการเริ่มเคาน์ดาวน์
เขาดาวน์เพื่อเข้าสู่การดำเนินการพิธีต่างๆ

สอสอแบบแบ่งเขตของกรุงเทพมหานคร
ภายในอาคารกีฬาเวทสองแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งพอเขาดาวน์เสร็จปุ๊บแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ขานชื่อผู้สมัครแต่ละคนที่มาสมัครนะครับ
แล้วก็ให้ผู้สมัครแต่ละคนนั้นตกลงกันในเขตนะครับว่า
แต่ละคนนั้นสามารถตกลงกันได้หรือไม่ว่าใครมาก่อนมาหลัง
ถ้าตกลงไม่ได้ต้องจับชื่อก่อนครับ

หลังจากนั้นก็ให้มีการจับสลากขึ้นมา
แล้วก็ให้แต่ละคนนั้นไปจับหมายเลขเป็นของตัวเอง
โอ้โหพอคนที่ได้หมายเลขอย่างที่ตัวเองต้องการ
ต้องบอกเลยครับว่าบางคนดีใจเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียว
เขาก็ตั้งใจว่าอยากได้เลขตัวเดียวเพราะว่า
ต้องการจะให้คนจำง่ายแล้วก็หาเสียงได้ง่ายนะครับ

โอ้โหบางคนก็หน้าถอดสีเหมือนกัน
เพราะเกรงว่าจะมีผลกับเรื่องของการหาเสียง
มีผลกับเรื่องของการให้ประชาชนออกมาลงคะแนนเสียง
คุณผู้ชมครับแต่ทุกคนยืนยันว่า
ก็ยอมรับในกฎกฎิกาได้เบอร์ไหนก็ต้องเป็นไปตามนั้นครับ
บรรยากาศตอนเช้านี่คึกคักมากกองเชียร์มาเยอะ

เชียร์ก็ดีใจในการชูป้ายแล้วก็ตะโกนส่งเสียง
เชียร์ผู้สมัครของตนเองตามพักที่มาเชียร์นั่นเองครับ

ทางด้านของกรกตเองก็ออกมาแถลงข่าวครับ
ทางด้านของดรทิติเชษนุชชนาธิ์นะครับ

ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากขั้นตอนต่างเสร็จสิ้นแล้วบอกว่า
ภาพรวมของทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วกรกตเองก็พอใจกับการที่รับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตในวันนี้ของกรุงเทพมหานคร
ทุกคนทุกพักเคารพกฎกฎิกาเป็นอย่างดี
ยังไม่มีใครทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง
แต่มีปัญหาเรื่องของผู้สมัครบางคนเอกสารไม่ครบ
โดยเฉพาะหนังสือรับรองจากหัวหน้าพักให้มาลงสมัครสอสอแบบแบ่งเขต
ก็ทำให้ต้องเดินทางกลับไปแล้วก็เอาเอกสารมายื่นใหม่นะครับ
แต่สิ่งที่กรกตเป็นห่วงคือ
ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยมีการนำรถในการรอหาเสียงมาจอดรอจำนวนมาก
แบบนี้หลังจากได้เบอร์ไปแล้วหาเสียงได้
แต่ระวังเรื่องของการส่งเสียงมหรสบ

แล้ววันนี้อยากจะฝากว่าเมื่อได้เบอร์แล้วนะครับ
ขบวนที่จะแห่ไปเนี่ยนะครับ
งดนะครับเพราะว่าจะเป็นการกระทำผิดกฎหมายครับ
แต่ก็เห็นมีรถมาจอดรอข้างหน้าอยู่แล้ว
รถจอดรอไม่เป็นไรครับแต่ว่าเวลาตั้งขบวนเนี่ยนะครับอย่ามีการแห่
มีมหรสบมีการทำอะไรลื่นเริงอะไรอย่างเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าสุ่มเสี่ยงที่จะถูกร้องเรียนได้ครับ
จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครทุกคนให้เสร็จภายในเจ็ดวัน
แล้วก็บอกว่าจะประกาศทั้งหมดเป็นการรับรองภายในไม่เกินวันที่สิบสี่เมษายนนี้
แต่ว่าระหว่างนี้ผู้สมัครทุกคนยังเดินหน้าหาเสียงได้ต่อไปตามปกติ
แต่ย้ำว่าอย่าทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง
ซึ่งกรกตก็ยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิด
และวันพรุ่งนี้ครับการรับสมัครสอสอแบบบัญชี

ก็จะไปเปิดรับนะครับที่อาคารไอรวัตสาราว่าการกรุงเทพมหานครสอง
ซึ่งส่วนนั้นจะใช้เจ้าหน้าที่ของกรกต.
ทั้งหมดแยกส่วนกันกับการรับสมัครแบบแบ่งเขต
ที่อาคารกีฬาเวทสองแห่งนี้ครับ
และนี่คือภาพรวมของการรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขต

ขอบคุณครับ คุณทัศนัยนะครับ ค่ะ
นั่นคือบรรยากาศล่าสุดภายในอาคารกีฬาเวทสอง
ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะฮะ